เสร็จแล้วก็เห็นว่าพี่เอเนี่ย จูงมือยายแก่
คนหนึ่งเดินข้ามถนนตามมา เหมือนพาเดินยายเดินข้ามถนน
ใช่พอเขาเดินมาจนถึงกลางถนนเนี่ยอยู่ดีมันมีรถสิบล้อคันหนึ่ง

แล้วก็พุ่งมาทับร่างของพี่เอ

เป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊ก

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

เรายังคงอยู่ในเดือนแห่งความรัก
เดือนที่หัวใจของหลายคนนั้นเป็นสีชมพู
เราจะตลบอบอวนไปด้วยเรื่องของ
ความรักความลี้ลับและความหลอน

พร้อมที่จะพบคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และถ้าค่ำคืนวันนี้คุณผู้ชมพร้อมเป็นที่เรียบร้อย

ธีมรักหลอนลี้ลับของเรา

และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าแจ่ม

ฟังจากวิธีการเล่าคุณเอ
ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านโทรศัพท์

เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน ขอบคุณ

และส่วนมากก็จะมาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าแจ่ม

แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันฮะมาเยี่ยม
สถานีผีดุของเราก็นำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าแจ่ม

วันนี้คุณเอมาพร้อมกับเรื่องของ

แต่ว่ายังไม่เคยไปเล่าในรายการที่ไหน

เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัว

ตอนแรกก็คุยกันว่าจะให้ป่าแจ่มเป็นคนเรียบเรียง
แล้วก็เป็นผู้ไปเล่าในรายการเองนะครับ
แต่คราวนี้พอทางรายการสถานีผีดุ

ให้นำเรื่องมาเล่าในรายการเนี่ย

จะขอนำเรื่องนี้มาเล่าในรายการในวันนี้นะครับ
ซึ่งป๋าแจ่มก็อนุญาตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ

ก็คือเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณ

ต่อเนื่องถึงต้นปี สามเก้า เนี่ยนะครับ
ป้าแจ่มเนี่ยเขาจะมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
สมมุติว่าชื่อพี่เอก็แล้วกันนะครับ

สมมุติว่า พี่ชายของป๋าแจ่มเนี่ย

พี่เอเนี่ยด้วยบุคลิกลักษณะนิสัยส่วนตัว

แล้วก็เขาจะชอบในเรื่องของงานศิลปะครับพี่แจ๊ค

คราวนี้เขาก็อยากจะไปเรียนในส่วนของอ่า

แต่ว่าทางครอบครัวทางคุณพ่อ

เพราะว่าค่านิยมของคนในสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือเขาบอกว่าถ้าเกิดไปเรียนทางนาฏศิลป์
ก็ต้องมามีอาชีพเต้นกินรำกินอะไรพวกนี้เขาบอกมันไม่มั่นคงคุณพ่อก็อยากให้ไปเรียนทางช่างมากกว่านะครับ

ไปเรียนที่โรงเรียนช่างแห่งหนึ่ง

แต่ว่าในเมื่อคุณพ่อให้ไปเรียนเขาก็ไปเรียนนะครับ

ผ่านไปจนกระทั่งใกล้จะจบแล้วแหละ

พี่เอเขาเริ่มไม่เข้าเรียน

ออกจากบ้านเหมือนว่าจะไปเรียนขึ้นรถเมย์ไป

ทางโรงเรียนก็มีมีหนังสือมาถึงผู้ปกครองนะครับว่า

ซักไซส์ไล่เลียงกันก็ได้ความว่า
พี่เอเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า
สาเหตุที่เขาไม่อยากจะไปเรียนเนี่ย
เพราะว่าเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้

เราอาจจะเคยได้ยินมาเรื่องของเด็กช่าง

คราวนี้ก็มีเพื่อนของพี่เอเนี่ย

เขาก็เลยต้องการให้พี่เอเนี่ยมาร่วมด้วย

เขาเป็นคนรักสงบเขาก็เลยปฏิเสธอย่างเดียวเลย

เพื่อนก็เลยหันมาแกล้งพี่เอแทน

นะครับก็เลยหลังๆก็เลยไม่ค่อยเข้าเรียนอย่างที่ว่า

หลังคุณพ่อก็จะพูดพูดอยู่เสมอว่า
ถ้ารู้อย่างเงี้ยจะไม่บังคับลูก เหมือนกับว่าถ้าลูกอยากเรียนอะไรก็จะต้องสนับสนุนในเรื่องนั้นนะครับพอเหตุการณ์มันผ่านไปคุณพ่อก็ก็จะพูดคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับก็โอเคหลังจากนั้นพี่เอเขาก็กลับไปเรียนก็ตั้งใจเรียนจนกระทั่งเรียนจบ คราวนี้พอเขาเรียนจบเนี่ยก็เขาก็ได้ไปบวช ที่วัดแถวบ้านแห่งหนึ่งนะครับ
วัดวัดนี้ก็เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนที่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ

หลวงพี่เอเนี่ยก็ได้ไปรู้จักกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
ก็ระหว่างที่บวชก็สนิทกันคุยกันเนี่ยนะครับ
แล้วพระลูกวัดรูปนี้จะชอบชวนหลวงพี่เอเนี่ย
ไปทำความรู้จักกับบ้านหลังหนึ่ง

ติดกำแพงวัดเลยข้างวัดนะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านจะเป็นคุณป้าท่านหนึ่งฮะ
อายุประมาณสักห้าสิบปี
คุณป้าท่านนี้เนี่ยเขาจะเปิดบ้านเป็นเหมือนกับสำนักทรงอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
ป้าคนนี้ก็เหมือนกับเป็นคนเล่นของเป็นร่างทรงอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ในชุมชนที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
จะเป็นชุมชนที่คนเขาอยู่ดั้งเดิมสมุทรประการมานาน
ส่วนมากก็จะเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดจะรู้จักกันเกือบทั้งหมด
มันก็จะมีเสียงลือเสียงเล่ามาเข้าหูอยู่บ่อยว่า
ป้าคนนี้ชอบทำพวกเสน่หยาแฝด
ให้มีหนุ่มมาติดพันธุ์มาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้

หลวงพี่เอก็ได้ไปรู้จักกับป้าคนนี้

จนกระทั่งสนิทกันในระดับหนึ่งนะครับ

ในที่สุดหลวงพี่เอก็ศึกออกมา
พอศึกแกก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ

ก็ทางครอบครัวก็สังเกตเห็นว่า
พี่เอเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกไป
คือเขาจะชอบเก็บตัวอยู่ในห้อง
ไม่ค่อยออกมาสูงสิงไม่พูดไม่คุยกับใคร ครับ

แล้วก็มีอาการเหมือนกับคนเหม่อลอยอยู่ตลอดเวลา นะครับ
แล้วก็พอวันดีคืนดีเนี่ยเขาชอบหายออกไปจากบ้าน
บางทีก็ไปแต่เช้ากลับก็ค่ำ
บางทีก็ไปข้ามวันไปเลยอีกวันหนึ่งถึงจะกลับมาที่บ้าน
พอบ่อยเข้าเนี่ยคุณพ่อก็เรียกมาถาม
ก็เรียกมาคุยบอกว่าไปไหนหายไปไหนมา

ก็พอสอบเค้นไปนานนานเข้าเนี่ย
เอก็เลยยอมรับว่าเวลาเขาหายไปจากบ้านเนี่ย
เขาก็ไปที่บ้านป้าคนนี้นะป้าบ้าน

ใช่ครับเขาไปที่สำนักทรงนี้แหละนะครับ
คุณพ่อก็ห้ามเด็ดขาดห้ามเลยต่อไปนี้อย่าไปยุ่ง
ของพวกนี้อย่าไปยุ่งของไม่ดีเขาห้ามเด็ดขาด
แต่เขายังไม่ได้บอกนะครับว่าเขาไปเพื่ออะไรไปทำอะไร
ไม่ได้บอกครับ แต่ว่ามันก็เหมือนว่าคือทางครอบครัวเขาได้ยินเสียงเสียงเล่าลือมาแบบนั้น

ไม่ดีแน่นอนแกก็ไม่ให้ไปยุ่งนะครับ
แต่ห้ามไม่ฟังครับ ในที่สุดสุดท้ายพี่เอเขาก็แอบไป
ไปบ่อยบางทีก็ไปเช้าเย็นกลับบางทีก็ไปข้ามวัน
จนกระทั่งครั้งหลังสุดเนี่ยพี่เอเขาหายไปสองวันสองคืน

คราวนี้ทางครอบครัวรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปที่บ้านหลังนี้แหละ
เขาก็เลยไปตามกัน ก็มีคุณพ่อไป คุณแม่ไปแล้วก็ป๋าแจ่มเองก็ไปด้วย ไปตามพี่ชาย นะครับอืม ครับครับ
พอไปถึงเนี่ยเขาก็เขาเป็นบ้านชั้นเดียวนะบ้านหลังไม่ใหญ่ชั้นเดียวเขาก็เปิดประตูบ้านเข้าไป
พอเปิดประตูบ้านออกมาเนี่ยภาพที่เขาเห็นคือพี่เอเนี่ยนอนอยู่บนบนพื้นบ้าน
เขาใช้หมอนข้างที่เป็นรูปยาวๆอะฮะหนุนหัว แล้วข้างๆกันก็มีป้าคนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยนอนอยู่ข้าง

หนุนหัวด้วยหมอนข้างใบเดียวกัน

พอเห็นภาพแบบนี้ชัดเลยครับ

ทางคุณพ่อเขาก็โกรธมากเขาบอกโอ้โหทำไมทำอย่างนี้เขาก็เฉ่งใหญ่เลยเข้าไปต่อว่าป้าเลยว่าทำเสน่ห์อะไรลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เฉ่งใหญ่เลย

คราวนี้ก็จะดึงตัวพี่เอเนี่ยกลับบ้านเดี๋ยวนั้นเลย แต่ว่าทางคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าขอเถอะ

ถ้าเอาเขากลับไปตอนนี้นะอีกไม่เกินสามเดือนเขาจะตาย

ถ้าเอาไปวันนี้อีกไม่เกินสามเดือนตายแน่

คุณพ่อได้ฟังก็ยิ่งยิ่งโกรธสิครับว่าคุณทำอะไรลูกผมเขาก็ยิ่งแบบโมโหใหญ่สุดท้ายเขาก็ลากพี่เอกลับมาที่บ้าน

ครับก็ลากตัวพี่เอกลับมาที่บ้านก็พี่เอก็กลับมาอยู่บ้านคราวนี้อาการของพี่เอเนี่ยหนักขึ้นครับพี่แจ็ค

ก็คือ มือลอยตลอดเวลาข้าวปลาไม่กิน หนักๆเข้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยร่างกายไม่ใช่ของเขา ผมไม่ใช่ของเขาเล็บไม่ใช่ของเขาเขาไม่ตัดผมไม่ตัดเล็บเลยครับ

เขาปล่อยแบบยาวรุงรังแล้วก็พูดจาเริ่มเริ่มพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับก็เบลอทางครอบครัวก็เป็นห่วงโดยเฉพาะคุณแม่ อืม

คุณแม่เนี่ยก็เลยไปตระเวนหาว่ามีพระมีวัดที่ไหนที่ว่าแก้ของแก้คุณสัยอะไรพวกนี้นะครับ

พอหลวงพ่อฟังเรื่องราวเสร็จปุ๊บแกก็พูดขึ้นมาบอกว่าเนี่ยมันโดนของ

เขาเอาน้ำล้างของลับให้มันกิน

ขึ้นมาแบบนี้ คราวนี้ทางคุณแม่ได้ยินก็ก็ตกใจก็โอ้โหจะทำยังไงล่ะคะ ก็ถามท่านนะนะครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่ามันมีวิธีแก้ก็คือให้เอาน้ำล้างหัวกระดาย
ก็คือบันไดบ้านที่คุณแม่เหยียบบันไดแล้วเดินผ่านเนี่ยมีรอยเท้าคุณแม่อยู่
ให้เอาน้ำราดล้างลงมาแล้วเอาน้ำนั้นไปให้ไปให้พี่เอกิน เป็นการแก้ของ อืม
ทางครอบครัวก็กลับมาแล้วก็มาทำตามที่หลวงพ่อบอกไว้
ก็ป่าแจ่มนี่แหละครับที่เป็นคนไปกรอกเอาน้ำล้างหัวกระดายตรงนั้น
แล้วก็ไปแอบให้ให้พี่เอกินแอบใส่ขวดให้พี่เอกิน
ปรากฏว่าพอสองสามวันผ่านไปหลังจากได้กินน้ำไปเนี่ยแกดีขึ้นครับ
อาการเหม่อลอยเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มสดชื่นหันมากินข้าวกินปลามาตัดผมตัดเล็บดูแลตัวเอง
ครอบครัวก็โอ้มันได้ผลหายแล้วแก้คุณสัยได้แล้วนะครับ
คราวนี้จังหวะนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ป่าแจ่มเนี่ย
เขาสอบติดได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนทหารแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
พอป่าแจ่มเขาสอบติดเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องไปอยู่ข้างในแบบกินนอนนะครับ
ก็คือจันทร์ถึงศุกร์อยู่ในโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ถึงจะกลับมาบ้าน
เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาอยู่ในโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาก็จะขาดการติดต่อกับทางบ้าน
ก็อาจจะไม่ได้ทราบเรื่องราวปฏิปต่อเรื่องของพี่เอมากนักนะครับ
ก็ในระหว่างนี้เนี่ยพี่เอเขาก็พอเขาหายแล้วเขาก็ไปสมัครงาน
เสร็จแล้วเขาก็ได้งานโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่แถวบ้านนะครับ
ก็เขาก็ไปทำงานปกติคราวนี้เวลาผ่านไป
จากวันที่คุณพ่อไปลากพี่เอกลับมาจากบ้านบ้านร่างทรงเนี่ย ครับ
จนถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณสักสี่เดือน
คือมันเลยมันเลยกำหนดสามเดือนที่ที่เขาขู่ไว้แล้ว

ครับ คือมันเลยแล้วฮะเขาก็บอกว่าโอ้งั้นไม่มีปัญหาแล้ว

ก็เวลาผ่านไปคราวนี้มันมีอยู่อยู่วันหนึ่งเป็นวันเสาร์
แจ่มเขาก็กลับมาที่บ้านนะเขากลับมาบ้านเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ

บ้านเขาจะเป็นบ้านบ้านสองชั้นนะครับ

ประตูรั้วเนี่ยเขาจะทำด้วยเหล็ก
แล้วก็มีแผ่นสังกษีเก่าตีปิด

เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นเหล็กมีสังกษี

มันจะเสียงดังคลืดเลยจะรู้เลยนะครับ

ซ้ายขวาจะมีห้องอยู่ฝั่งละห้อง

ของป๋าแจ่ม กับคุณยาย

ประตูครัวที่เปิดไป ส่วนคุณยาย ครับ

นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามห้องเนี้ย
จะเป็นห้องของพี่เอนอนคนเดียว
เป็นห้องเล็กเล็กพอถัดเข้าไปก็เป็นโซนของ
ของห้องครัวแล้ว นะครับส่วนชั้นบน

คราวนี้วันนั้นเป็นวันเสาร์

พักที่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็พอดี

เป็นผู้หญิงผมสมมุติว่าชื่อน้องบี

ประมาณสามสี่เดือนพอดีวันนั้นเนี่ย
เขาพาลูกกลับมามาเที่ยวหายาย

ประมาณสักสองสามวันในระหว่างที่เขากลับมากลับมา

พอวันนั้นวันเสาร์ปุ๊บทีนี้พอน้องบีมาเนี่ย

ตรงใต้ถุนด้านนอกนะครับ

ยายก็ไปนอนเป็นเพื่อนน้องบีแล้วก็หลาน

จากที่ว่ามีคุณยายนอนอีกเตียงหนึ่งใช่ไหมครับ

จนกระทั่งดึกไม่รู้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้

ระหว่างที่หลับอยู่นะก็มีเสียงกระแอมมา ครับ

พองกหัวไปดูอ้อเห็นยายนอนอยู่

หันหน้าไปทางหน้าต่างครับแกก็อ๋อ

ก็ล้มตัวลงไปนอนแล้วก็หลับต่อไป

พอเช้ามาปุ๊บแกก็เลยไปถาม

ไหนบอกจะออกไปนอนกับน้องมันอะ
ก็พูดยังไม่ทันขาดคำยายก็สวนมาเลยฮะ

ไม่ได้ไปนอนที่ไหนหรอกกูนอนอยู่มันทั้งคืนเลย

ก็เห็นยายนอนอยู่อย่างนั้นไง อ่าก็เห็น

จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเล่า ครับ

เราฝันไปมั้งหรือเราอาจจะตาฝาดอะไรอย่างนี้

ก็มันก็เป็นวันอาทิตย์วันนั้นใช่ไหมครับ

ก็ผ่านไปวันอาทิตย์วันจันทร์

อยู่ดีก็มีครูฝึกของป่าแจ่ม

เฮ้ย มึงกับพี่ชายมึงเนี่ย

แล้วแกขำกันเฮ้ยบ้าจะตายได้ไง

ผมยังแซวมันอยู่เลยจะตัดผมทรงนั้นทรงนี้ดีไหม

ขำครูฝึกก็บอกมึงจะมาขำอะไร

จริงครับเป็นคุณอาขับรถมารับนะฮะ
แกก็ขึ้นไปนั่งแล้วก็ขับไปแล้วก็ไม่ได้คุยนะฮะ
ในรถไม่ได้คุยไม่ได้ถามคือแกยังงงอยู่ว่า งง
มันจริงหรือเปล่าแกฝันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็นั่งรถไป ไปจนกระทั่งถึงที่วัดจริงด้วยครับ
เขาตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ พี่เอเสียชีวิตครับ

พอไปถึงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ญาติก็เข้ามากอดป่าแจ่มร้องไห้
เสียใจกันก็พอสงบสติอารมณ์ได้
เขาก็เลยมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อเช้าเช้าวันอังคารใช่ไหมเมื่อเช้า
คุณแม่กำลังนั่งรถสองแถวจะไปทำงาน
ที่ทำงานของคุณแม่เนี่ยก็เป็นโรงงาน
ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงงานที่พี่เอทำนะครับ ครับ
แต่ว่าคนเราโรงงานกันแกก็นั่งรถสองแถว
จะไปเข้ากะเช้า ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า
พอดีรถมันไปจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยก
ติดไฟแดงอยู่คราวนี้พี่เอเนี่ยเขาเข้ากะดึกเมื่อคืน

เขาก็ออกกะมาเจ็ดโมงเช้าจะกลับบ้าน
แกก็มายืนรอรถอยู่ตรงแยกนี้พอดี
เห็นแล้วอ๋อลูกชายกำลังยืนรอรถอยู่
คราวนี้เนี่ยครับอยู่ดีในระหว่างนั้นเนี่ย
ระหว่างที่เขายืนรอรถจะข้ามถนนเนี่ย
คุณแม่ก็เห็นว่า มีเพื่อนของพี่เอคนหนึ่งเดินข้ามถนนมาก่อน

เดินข้ามมาแล้วก็มาหยุดรอที่เกาะกลาง ครับ
เสร็จแล้วก็เห็นว่าพี่เอเนี่ยจูงมือยายแก่คนหนึ่ง

เหมือนพาเดินยายเดินข้ามถนน
ใช่พายายเดินข้ามถนนเดินตามมา
พอเขาเดินมาจนถึงกลางถนนเนี่ย
อยู่ดีมันมีรถสิบล้อคันหนึ่ง
ขับฝ่าไฟแดงครับพี่แจ๊คมาอย่างเร็วเลยครับ
แล้วก็สิบล้อคันนี้ก็ไปเบียดแท็กซี่

ไปเบียดพอเบียดแล้วก็แถถลายมา
แล้วก็พุ่งมาทับร่างของพี่เอ

แล้วมองเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด โอ้โห
จังหวะนั้นแบบ ก็ชุนละมุนนะครับ

ทางฝ่ายที่โดนชนเนี่ยก็ชุลมุนนะฮะมูลนิธิเริ่มมาตำรวจมาคนไทยมุงมาเยอะแยะเลยเขาก็มาเก็บศพอะไรกันไป คราวนี้พอเก็บศพไปปุ๊บเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่า มันมีอีกคนนึงนะ คือเก็บศพพี่เอไปแล้ว แต่คุณแม่บอกมันมีอีกคนนึงมันมียายอีกคนนึง ครับ อืม อืม
เอยืนยืนจุงมือเดินมา
ใช่เขาจูงมือเดินข้ามถนนมา

เพื่อนของพี่เอที่เดินข้ามถนนมาก่อน

เขาก็เห็นว่าพี่เอจูงมือยายเดินมา

ทุกคนก็บอกเอ้ยงั้นหาหาศพ

ยายเนี่ยอันตรฐานหายไปแล้ว

ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นคืออะไร

คราวนี้พอป่าแจ่มเขาฟังคุณแม่เล่าเนี่ย

คุณยายที่ว่าเนี่ยลักษณะเป็นยังไง อืม

ใส่เสื้อคอกระเช้าลายลูกไม้สีขาว

อายุรูปร่างประมาณนี้อะไรอย่างนี้
พอป๋าแจ่มได้ฟังเนี่ยแวบแรกที่เขาคิดเนี่ย

จากรูปลักษณ์ลักษณะที่แม่เล่าเนี่ยคนเดียวกันเลย

แจ่มเขาก็ไม่ได้พูดถึง

ก็วันนั้นก็เป็นวันแรกที่เขาตั้งสวดศพ

คราวนี้เนี่ยในโซนบ้านของป่าแจ่ม

น้องบีเขาบอกเขามีลูกอ่อนสามสี่เดือน

คราวนี้พอเวลาสักประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เขาก็เลยอุ้มลูกเนี่ยเข้าไปในห้องของของป๋าแจ่มกับยายนะฮะ
คือในห้องนี้มันจะมีทีวีเล็กอยู่เครื่องหนึ่ง
เขาเลยพาลูกไปนอนดูทีวี อืม
ในระหว่างที่นอนดูทีวีอยู่เนี่ยนะครับ
สักพักหนึ่งเขาได้ยินเสียงเปิดประตูรั้ว

สงสัยคนที่ไปงานศพลืมของอะไรมั้ง

ก็ไม่ได้คิดอะไร สักพักก็ได้ยินเสียงเดินเข้ามา

เพราะเตียงที่เขานอนมันอยู่ติดกับประตูเลยมันจะได้ยิน

แต่ได้ยินว่ามีเสียงคนเปิดประตูครัวเข้าไป ครับ

ได้ยินเสียงเหมือนคนค้นหาของกินอะไรในตู้เย็น

เสร็จแล้วเขากำลังนึกว่าเออเดี๋ยวลุกไปดูซะหน่อย

อยู่ดีมีคนเปิดประตูเข้ามาครับพี่แจ๊ค
คนที่เปิดประตูเข้ามา คือพี่เอครับ

แล้วมายืนอยู่ปลายเตียง
คนลุก มายืนอยู่ปลายเตียงที่น้องบีเขานอนกอดลูกอยู่ครับ
พอบีเขาเห็นเนี่ยเขาช็อกช็อกสิครับ
เขาช็อกเขาสั่นเขาบอกเขาสั่นทั้งตัวเลย
น้ำตาไหลพรากจะร้องก็ร้องไม่ออก
คือแบบได้แต่ช็อกตะลึงอยู่อย่างนั้นนะ
พี่เอก็ยืนมองเฉยนิ่ง
สักพักหนึ่งแกก็กลับหลังหันเปิดประตูออกไป
ได้ยินเสียงเดินออกไปแล้วปิดประตูรั้วคืด
ผ่านไป ก็แกน้องบีเนี่ยก็ร้องไห้ ครับ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนกระทั่งสี่ทุ่มคนที่ไปงานศพกลับมา
ก็เห็นร้องไห้อยู่เฮ้ยร้องไห้เปิดเกิดอะไรขึ้น
เข้ามาถามกันก็เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเจอเจอพี่เอมาแบบเนี้ย
ทางบ้านก็ปลอบใจคุณยายก็บอกโอ้ยขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูก

ประมาณนั้นก็ปลอบใจกันก็ผ่านไปคืนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ พออีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองที่เขาจะสวดศพก็คือวันวันพุธ
พอถึงวันที่สองเนี่ยญาติที่อยู่ต่างจังหวัดไกลก็เริ่มเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับเขาก็ไปงานศพกัน
คืนที่สองเนี่ยแต่คืนนี้น้องบีไม่อยู่แล้วนะครับน้องบีไปวัดด้วยแล้ว ไม่ไม่อยู่บ้านแล้วก็ไปไปที่วัดด้วย ไม่อยู่บ้านคนเดียวแล้ว
แล้วก็พอเสร็จงานอะไรเขาเขากว่าจะสวดเสร็จเก็บของเนี่ยก็สี่ทุ่มกว่าๆก็กลับมาที่บ้าน
ครับ คราวนี้ก็จะมีญาติของเขาเป็นคู่พ่อลูกอยู่คู่หนึ่งเดินทางมาจากทางภาคใต้ ไม่มีที่นอนเพราะว่าห้องมันเต็มแล้วเขาจะต้องมานอนที่บ้านหลังนี้

ไฟทั้งคืนเลย ผีป่ะเนี่ย

ไอ้สองคนนี้มันนอนอยู่พ่อลูกเนี่ยไม่มีอะไร

เขาพูดขึ้นมาคำเดียวบอกว่ามีครับ
อ้าว ผมมีครับทุกคนหันควับเลย

ครับ พ่อก็นอนบนเตียง

เวลากดมันจะดังเป๊ก เขาก็กด
ไฟก็ดับเขาก็ล้มตัวลงนอน นอนยังไม่ทันจะหลับ
มันดังเป๊กดีดคืนแล้วไฟสว่าง ไฟเปิดขึ้นมา
เขาก็สวิตช์มันมันเก่ามั้ง มันเด้งอะ มันเด้งเอง
ก็ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาปิดเป๊กไฟดับแล้วก็ล้มหัวลงนอนครับ
นอนยังไม่ทันจะหลับเป๊กเปิด ไฟติดอีก เขาก็อืม ครับ
อะไรวะ รอบที่สามแล้วนะฮะลุกขึ้นมาปิดเป๊ก ล้มหัวลงนอน
คราวนี้รอบนี้มันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค เป๊กเป๊กเป๊ก
เป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยเหรอ นี่คุณลุกดูดิ เนี่ยเขาเล่าบอกเปิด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

มีจริงจริงครับก็มีอีกมีหลวงพ่อชื่อนี้จริงจริง
ทุกคนก็เข้าไปกราบท่าน แล้วท่านก็พูดขึ้นมาบอกว่า
ไม่มีอะไร มันเป็นแค่ความกังวล
อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวหลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้ ครับ
เดี๋ยวพรมน้ำมนต์แล้วก็จะดีขึ้นนะ

ทุกคนก็โอเคได้รับน้ำมนต์ก็กลับมา

แกก็นอนหลับได้อะไรได้นะครับ

ก็มีคนโน้นเจอพี่เอมาเข้าฝันบ้างโน่นนี่นั่น

ถ้าวันไหนที่คุณแม่แบบไม่สบายอย่างนี้

ไม่สบายอะไรประมาณนี้ นะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครที่เจอแบบเป็นตัวเป็นตนกับพี่เออีกเลย
ก็เจอแค่ในฝันแค่นั้นนะครับ
เวลาก็ผ่านไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย ยี่สิบหก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปี สามเก้า

ก็แทบจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
เรื่องการเสียชีวิตของพี่เออยู่เลย
จนกระทั่งเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อรายการสถานีผีดุติดต่อผมมา

แล้วผมก็ตัดสินใจว่าจะนำเรื่องนี้มาเล่า
ผมก็ได้ไปขออนุญาตป่าแจ่มไปคุยกับป่าแจ่มว่า

แกกำลังเอาหยวกกล้วยมาสับ

อยู่ดีคุณยายกับคุณน้าก็มานั่งคุยกันอยู่ข้าง อืม

แต่แกได้ยินนั่งใกล้กัน

คุณยายก็เลยเล่าบอกว่าคือคุณยายเนี่ยจะสนิทกับพี่เอ
คุณพ่อของป๋าแจ่มเนี่ยเขาจะเป็นคนดุ

ตอนที่พี่เอเขาจะเสียชีวิตเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยคุณป้าร่างทรงที่ว่าทำเสน่ห์เนี่ย อืม
ได้มาทักพี่เอ บอกว่าตอนนี้ชะตาถึงคาด
เขาจะต้องเสียชีวิตภายในสามเดือน
แต่มีวิธีแก้คือให้มาปฏิบัติธรรม
นั่งสมาธิกับเขาสามวัน
เพื่อเขาจะทำเหมือนพิธีแบบต่อต่อชะตา
ต่อชีวิตให้อย่างเงี้ยต่ออายุให้อย่างเงี้ยครับ
แล้ววันที่คุณพ่อไปลากพี่เอกลับมาเนี่ย

ยังไม่อ๋อเหรอ เอามันไม่ได้เป็นการทำคุณสัย
ไม่ใช่อะ เป็นวันที่สองฮะ

แจ่มเข้าใจผิดว่าป้าคนนั้นทำคุณสัย

คิดอยู่แบบนี้ยี่สิบหกปีผ่านไป
เพิ่งจะมาเฉลยเมื่อตอนจะมาเล่าในรายการนี้

ครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ยี่สิบหก ปีแห่งความหลังครับ

คือด้วยผมว่าด้วย
ด้วย ภาพลักษณ์ของสำนักทรง

พอมันเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ลูกหลานตัวเองบังเอิญไปอยู่ที่นั่นน่ะ
โดยที่ไม่ได้ถามไม่ได้รู้ความจริงด้วยซ้ำ
เห็นว่าไปนอนสภาพแบบนั้น

ลูกตัวเองโดนคุณป้าคนนี้ทำเสน่ห์ใส่แน่นอน

ตอนนี้มันไม่ได้เป็นการทำคุณสัยนะ

แต่มันเป็นการสะดอกเคราะห์ต่ออายุ

ถ้าตอนนั้นคุณป้าเจ้าของสำนักทรงนั้นพูด

รู้แล้วว่าข้อมูลมันถูกฝังอยู่ในหัวแล้วว่า

เขาก็เลยอยากจะให้เล่าให้ถูก

จึงมาเฉลยเอาก่อนที่จะมาเล่านี่เองครับ

ทำไมคุณแม่ต้องเห็นว่า
พี่เอเดินจุงมือคุณยายอะ

ถ้าเป็นวิญญาณหรือผีธรรมดาเนี่ย

ที่ทำให้ตัวของพี่เออะ

คุณยายเดี๋ยวผมพาข้าม พาข้าม

หลวงพ่อท่านอาจจะประมวลจาก

โดนเขาเอาน้ำล้างของลับให้กิน ก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เออดิ
กลายเป็นตราบาปไปเลยนะถ้าตอนนั้นเนี่ยทุกคน ลองพูดคุยกัน
เปิดใจเปิดอกในการพูดคุยกันผมว่าเหตุการณ์นี้
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้หรืออีกในนัยยะหนึ่ง
คนทุกคนผมว่าเขาถูกขีดชะตาไว้แล้วเขาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
ว่าคุณจะต้องมาตรงนี้มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับคุณแบบนี้
คุณจะต้องเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นไปได้
ทั้งหมดเลยคือเรื่องของพรมลิขิตเรื่องของชะตาแต่ละคน
เรื่องของอายุไขของแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับ
อาจถูกกำหนดมาอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ ครับ
โหเฮ้ยยี่สิบหกปีแห่งความหลังคุณเอ นะครับก็วันนี้คงจะได้รับรู้กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราว ของพี่เอ ที่ทุกคนเข้าใจผิดกันแล้วก็ต้องอโหสิกรรมให้กับคุณป้าเจ้าของตำ ครับ
ด้วยนะใช่ครับถูกไหมเพราะว่าเขาถูกถูกตราหน้าไปแล้วว่าเขาเป็นคนที่ทำคุณสายมนต์ดำใส่พี่เอ
เพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ

ถ้าเราข้ามความเชื่อไป

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนเรางมงาย
มันก็จะกลายเป็นความที่มันมีแต่ความสูญเสีย
มันมีแต่ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอยู่ตรงกลางเดินทางสายกลางดีที่สุด เอาละฮะ ครับผม
วันนี้สถานีผีดุขอบคุณคุณเอนะครับ
ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราได้รับฟังกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรงนะครับ
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฝังประสบการณ์

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้

ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
และหลังจากนั้นค่ำคืนของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
อย่าลืมติดตามรับชมสถานีผีดุ
ในรูปแบบของรีลันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ช่วงดึกนะครับรับรองว่า
หลอนขนหัวลุกกันอย่างแน่นอนครับ

ฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ขอบคุณคุณเอกครับ ครับ ขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ